หลายคนคงกำลังนั่งคิดทบทวนว่าเราจะลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนมาก
เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเงินฝากถูกเหลือเกินน้อยเหลือเกินนะครับ
การลงทุนในพันธบัตรนั้นเป็นอีกทางเลือกใหม่สำหรับนักลงทุนมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ

คุณประเมฆครับเอาง่ายกันก่อนเผื่อผู้ชมที่ชมอยู่นั้นไม่รู้จักไม่เข้าใจ
การลงทุนในพันธบัตรคืออะไรแล้วก็การตัดสินใจลงทุนจะต้องทำอย่างไรดีครับ
ก็เป็นเครื่องมือทางเลือกในการลงทุนประเภทหนึ่งนะครับ เหมาะ ครับ
อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็กำไรกำไรอะไรมากมายนะฮะ
ผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไปเทียบกับเรื่องของเงินฝาก ที่ ครับ
ที่นักลงทุนจะได้จากการไปฝากที่ธนาคารนะครับ
แล้วเราควรตัดสินใจอย่างไรว่าเราเนี่ยจะลงทุนในพันธบัตรหรือว่าไปลงทุนรูปแบบไหนดีครับ ครับ
ก็สำหรับคนที่ไม่ต้องการความเสี่ยงนะฮะพันธบัตรก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้นะฮะ
ตัวพันธบัตรที่รัฐบาลออกมารอบนี้เนี่ยก็คิดว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
ตัวเงินฝากนะที่จะเอาไปฝากทางธนาคารต่างๆนะครับ
แล้วก็ตัวดอกเบี้ยที่เขาจ่ายในช่วง สามถึงห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยออกมา สองชุดแล้วนะครับ
มันจะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนักลงทุนเองก็อาจจะไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ในเรื่องของตัวผลตอบแทนนะ
ว่ามันจะต่ำเกินไปหรือเปล่านะ
เพราะทางกระทรวงการคลังเขาคงคิดมาให้แล้วนะว่า
แนวโน้มการขึ้นของดอกเบี้ยในช่วง สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้านี้

นะเพราะฉะนั้นผลตอบแทนพันธบัตรที่เขาให้เนี่ย
ก็จะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาที่ถือครองด้วยนะครับ

ผลตอบแทนเมื่อเราเทียบกันกับพันธบัตรกับเรื่องของเงินฝากประจำเงินออม

คือถ้าดูที่เงินฝากประจำของธนาคารใหญ่ๆนะครับ
ตอนนี้ หนึ่ง ปีก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองปีก็ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด ครับ
แต่ว่าในส่วนของเงินฝากระยะยาวกว่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีให้เป็นเป็นทางเลือกของของทางธนาคารเท่าไหร่นักนะ
แต่ว่าตัวพันธบัตรเนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัวผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยเพิ่มขึ้นให้ตามระยะเวลาด้วยนะฮะ
อย่างกรณีของพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นใหม่ที่ออกมาของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ
ตัว ห้า ปีนะฮะก็ตัวผลตอบแทนก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น
จากปีแรกที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในปีท้ายๆนะครับ
ส่วน สิบ ปีเนี่ยก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีท้ายๆนะครับ ครับ
อย่างพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลัง ห้า ปี สิบ ปี มีคำถามตามมาแน่นอนว่าเราต้องมีเงินเย็นหรือเปล่า
หรือว่ามีเงินมากน้อยแค่ไหนถึงจะเอาไปฝากกับพันธบัตรแบบนี้ได้ครับ
คือไม่จำเป็นต้องมากมายอะไรนะครับเพราะ ว่าการขายตัวพันธบัตรรอบนี้เนี่ยก็คือเป็นการ อืม
ตัวพันธบัตรที่รัฐบาลออกมาเพื่อให้ประชาชนอยู่แล้วนะฮะไม่ได้ให้กับทางสถาบันต่างๆนะครับ
เพราะฉะนั้นตัววงเงินต่างๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเยอะนะฮะแล้วก็เขาจะจำกัดในเรื่องของการขายเนี่ยไม่เกินคนละสองล้านบาทด้วยนะฮะ ครับ อื
มันก็น่าจะกระจายได้นะให้กับผู้ อยากจะลงทุนในพันธบัตรเนี่ยได้ได้หลายคนหน่อยนะครับ ครับ
ต้องมีเงินเย็นเงินก้อนเก็บไว้หรือว่ามนุษย์เงินเดือนสามารถไปลงทุนในพันธบัตรได้ไหมครับ
ก็จริงๆใครก็ลงได้นะครับเพียงแต่ว่าอย่าลืมว่าเงินก้อนนี้เนี่ยถ้าเอาไปลงโดยพันธบัตรนะเขาก็จะกว่าจะคืนให้ก็คือห้าปีสิบปี นะ ครับ
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีช่องทางในการขายให้เหมือนกันนะสำหรับคนที่อยากจะเอาเงินออกมาก่อน นะฮะก็ไปติดต่อที่ทางธนาคารที่ซื้อมาก็เอาไปขายบอกเขาต้องการที่จะขายก็ได้เหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นการมีเงินเย็นก็เป็นเป็นตัวช่วยเหมือนกันว่าไม่ต้องไปกังวลมากว่าจะต้องขายเมื่อไหร่นะครับ ก็ทิ้งไว้ห้าปีสิบปีตามอายุของตัว พันธบัตรได้เลยครับ ครับ น่าจะดีกว่า ฮะครับครับ
สุดท้ายให้คุณประเมศแนะนำหน่อยครับว่ามีพันธบัตรรูปแบบอื่นอย่างไรน่าสนใจให้กับคุณผู้ชมที่ต้องการจะลงทุนช่วงนี้บ้างครับ
คือตัวพันธบัตรรัฐบาลก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะที่ตัวผลตอบแทนอาจจะดูไม่ได้สูงมากนะฮะอย่างของรอบนี้เนี่ยที่ออกมาห้าปีสิบปีนะฮะ ตัวดอกเบี้ยก็จะเริ่มต้นที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไต่ขึ้นไปจนถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าทางเลือกถ้าเกิดอยากได้ตัวผลตอบแทนที่สูงกว่านี้นะก็จะมีตัวพันธบัตรของทางภาคเอกชนนะซึ่งที่ช่วงนี้เนี่ยก็จะมี
เหมือนกันนะฮะตัวผลตอบแทนพันธบัตรของภาคเอกชนเนี่ยก็จะให้ตัวผลตอบแทนเนี่ยที่สูงกว่าพันธบัตรของภาครัฐเนี่ยก็แล้วแต่ตัว credit rating นะของตัวบริษัทเอกชนแต่ละแห่งด้วยนะฮะว่าอาจจะให้สูงกว่าตัวพันธบัตรภาครัฐเนี่ยประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วแต่เรื่องของ credit rating ที่เขาได้นะครับก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะแต่ว่าก็ให้ดูในเรื่องของตัวความน่า ครับ